ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับรถคันหนึ่งนะครับ
เขาขับไปตอนกลางคืนแถวโค้งเขาแก้วสุราธานี
บอกว่าเจอวิญญาณนะเจอผีเจอวิญญาณเนี่ยเดินผ่านหน้ารถเลย

มันก็คงคล้ายกับเหตุการณ์ที่คนถ่ายรูปติดผีติดวิญญาณอะไรพวกนี้
แต่เหตุการณ์นี้บังเอิญมีคนที่เขาบอกว่าเขาก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกัน
แต่กล้องหน้ารถคันนี้เขาเอามาลงในสังคมออนไลน์

แล้วคิดว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไง
อะไรที่มันน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมากที่สุด

มีชายแก่ไม่ทราบชื่อเดินสวนเลน
ในระยะที่ประชิดรถมาก อ่า

ไฟก็มีนะก็ไม่ได้ถึงขั้นมืดตึ๊บไปเลยนะ

บอกว่าจะคล้ายคนหรือจะเป็นวิญญาณ

อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี

เอามาลงในสังคมออนไลน์เนี่ย

เขาก็โพสต์ผ่านโลกโซเชียลบอกว่า
วัดเขาแก้วตีสองครึ่ง
คืนยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา

ใส่กางเกงสีฟ้าเสื้อสีขาว

พุ่งเข้าไปตามทางอะนะ

เงาอันนี้ก็เดินตรงมา
แล้วก็เฉียวแล้วก็หายไป

วันรุ่งขึ้นก็เลยเอาคลิปจากกล้องหน้ารถ

คนก็แสดงความเห็นกันเยอะ
บางคนก็เชื่อว่าเป็นผีเป็นวิญญาณ

หรือบางคนอาจจะบอกว่า

แต่ถ้าดูตรงบริเวณหน้ากระโปรงรถ
มันก็มีเงาสะท้อนจากตัว

แต่คือไม่ใช่คนจริงไปยืนเหรอ?
ยืนอย่างนี้แล้วชนมันก็ต้องตู้มไปเลยดิ
หรือยืนอยู่ข้างขวาข้างซ้าย
แล้วเงาแสงมาตกลงกลางถนนหรืออะไรยังไง

มีคนนึงเขาบอกเขาก็เคยเจอแบบนี้นะฮะ
เป็นพนักงานหญิงของแบงค์แห่งหนึ่งในสุราธานี

เพราะว่าเราลงไปตรวจสอบพื้นที่แถวนั้นนะครับ

ที่เขาระบุวันเวลาเอาไว้ตีสองครึ่ง

แล้วก็เจอแบบนี้เลยคนนี้เลย

แต่ว่าเจอตอนตีสี่
เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก เห็นคลิปค่ะพอเห็นคลิปปุ๊บ เรารู้เลยอะเราเรารู้สึกว่ามันเขาคือ
คนเดียวกันผู้ชายคนคนเดียวกันกับที่เราเจอเราก็เลยแชร์คลิปนั้นไปให้กับแฟนเราดู
ว่าเนี่ย ผู้ชายคนนั้นอะคุณลุงคนนั้นอะที่เราเจอ อืมแล้วเผอิญว่าคนที่เป็น
เจ้าของคลิปอะค่ะเขาเป็นเป็นเพื่อน
เป็นลูกน้องหรือเป็นเพื่อนเนี่ยกับเพื่อนเราอีกทีนึง

หาว่าเราเจอช่วงกี่โมงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเราเจอในช่วงของ

แล้วเพื่อนอีกคนก็บอกว่าเขาเจอในช่วงของตีสอง

มีข่าวรถชนคนตายแน่

เดินตรงดิ่งในเส้นทาง

ไม่สามารถที่จะแบบเขาไม่หลบเลยอะค่ะ

เราก็ไม่รู้ว่าว่าจะเป็นคนหรือเป็นผี อ่า

ว่าพื้นที่แถวนั้นเป็นยังไงกันแน่นะครับ

ท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้นบอกข้อมูลเราก็ได้นะครับ
เขาติดป้ายไว้เลยว่าโค้งเนี้ยอันตราย ใช่คนตายบ่อยนะครับแต่เนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าใคร อืมเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ขวามือภาพจากหน้ารถเนี่ยคือถ้าเป็นคนแล้วถูกชนเนี่ย
เช้าต้องมีข่าวว่าคนถูกชนตายเจ็บแต่ก็ไม่มี
เราไปถามตำรวจในพื้นที่นะครับ

บอกว่านอกจากทำงานที่นี่แล้ว
บ้านก็อยู่แถวนี้อยู่ใกล้กับจุดที่มีคนเผยแพร่คลิปภาพถ่ายติดวิญญาณเลย
เขาก็ไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองมาก่อนนะไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะครับ
มีแต่คนเล่าให้ฟังว่าเห็นคนเดินไปมาช่วงเวลากลางคืน

แต่ ดาบปรีชาบอกว่ามันก็น่าคิดอยู่อย่างหนึ่ง
เพราะแถวจุดนี้เนี่ยมันมีโรงงานน้ำแข็งอยู่
แล้วคนที่เขาส่งน้ำแข็งคุณเดี๋ยวมาสอนออกแต่เช้ามืดก็มี

บางทีคนงานเขาเดินไปเดินมาเดินข้ามถนนอยู่ข้างถนน
แล้วมันมีเงามีแสงสะท้อนอะไรหรือเปล่า
คนหนึ่งเจอตอนตีสองครึ่งอีกคนนึงตีสี่
เขาก็อาจจะทำงานช่วงกลางคืนรีบไปส่งน้ำแข็งไงให้ทันเช้า
พวกร้านค้าอะไรเขาเปิดร้านตอนเช้าอะ
แต่เขาอยู่ใกล้รถมากนะคือถ้าเป็นคนแล้วก็อยู่ใกล้รถขนาดนั้น

อาจจะอยู่ริมถนนแล้วแสงมันมาตกมาตกตรงนั้นพอดีหรือเปล่า

คุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอเหมือนกันว่า